คุณผู้ชมช่วงนี้ถึงแม้ว่าเขาจะผ่อนปลนให้เราสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้
แต่มาตรการก็ต้องเข้มงวดกาดอย่าตก
รถโดยสารมันต้องที่นั่งแล้วก็เว้นแล้วก็ให้นั่งได้

มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาตีตัวนะฮะจากโคราชจะไปลงที่หัวหินอืมนะฮะ
ผู้ประกอบการคิดเงินไป หนึ่งพันสามร้อย บาท
จากเดิมมันต้องประมาณสักแปดร้อยกว่าบาทคิดไปพันสาม
บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปเนี่ยให้นั่งแบบเว้นกัน

ขึ้นไปปุ๊บโอ้โหมันรถทัวร์หรือปลากระป๋อง

นะฮะอันนี้ตั๋วที่เขาซื้อเป็นบริษัทชานทัวร์นะ
เขาไปซื้อตั๋วโดยสารรถทัวร์ของชานทัวร์นะ
นี่เป็นภาพของรถแล้วก็เป็นภาพของบัตรโดยสาร

ทำไมปล่อยให้มีคนนั่งแบบเต็มคัน
นั่งติดติดกันไม่เว้นระยะห่างตามที่บอก
นี่คุณผู้ชมดูภาพนี้ มันเว้นยังไง
เขาเขียนบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแม่ซื้อตั๋วจะไปหัวหิน
คนขายคิดเงินหนึ่งพันสามร้อยบาท
แล้วคนขายบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะมีการนั่งแบบเว้นที่นั่งกันด้วย
ก็เลยต้องเก็บราคานี้ ก็ยอมนะแม่อุตส่าห์ก็ยอม เออ ก็ยอมไป
แม่ขึ้นรถไฟเจอสภาพแบบนี้ที่เห็นเมื่อกี้

เงินก็หายากลำบากจะตายกันอยู่แล้ว
เจอผู้ประกอบการเอาเปรียบผู้บริโภคแบบนี้แย่มากเลย
เจอแบบนี้อยากจะร้องไห้มันเจ็บใจมากเลยค่ะ
ทำใจยอมรับราคาสองเท่าได้แต่ไหนล่ะคะ
นั่งเว้นที่ตามที่คุณแจ้งตอนขายตั๋ว
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้ด้วยขอบพระคุณมาก
อันนี้เป็นลูกสาวเขาโพสต์เอาไว้แต่ภาพนี้เห็นแล้วมันไม่สบายใจหรอก
แน่นมากค่ะแน่นกว่าปกติอีกด้วยซ้ำ

ไปตรวจสอบกับทางด้านของนายปิยะโยมา
ซึ่งเป็นขนส่งจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ทราบแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจตอนนี้สั่งการให้ตรวจสอบทันที
พบว่าบริษัทนี้คือชานตัวอาชานทัวร์
ทำผิดกฎหมายแน่นอนนะอันดับแรกคือ
คุณเก็บค่าโดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
จริงแล้วเนี่ยนะผู้โดยสารคนนี้เขาประสงค์
จะไปลงที่หัวหินที่ประจวบใช่ไหม
ค่าโดยสารต้องแปดร้อยหกสิบห้าบาทแต่ผู้ประกอบการไปขายตัวเขา
ปลายทางเนี่ยให้ไปลงสุราช แล้วก็ไปเก็บเขาพันสามร้อยบาท
อันนี้ผิดแน่นอนคือผิดทั้งเรื่องของราคา

อันนี้ผิดก็ต้องโดนเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งหมื่น บาท
โดนแน่แน่นะฮะส่วนกรณีในรถที่มีภาพนั่งติดติดกัน
เว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
มันไปเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งพนักงานของบริษัทเขาอธิบายแบบนี้นะ
ว่าพนักงานเข้าใจผิดว่าตอนนี้รัฐบาลผ่อนปลน
คือการเข้าสู่ระยะที่สามแล้วเนี่ยน่าจะให้นั่งติดกันได้
ก็เลยขายตัวให้กับผู้โดยสารที่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่จะไปลงกรุงเทพได้แล้วก็รับมาเต็มคันเลย
แวะรับมาจนเต็มเลยจนเกิดเป็นภาพที่เห็นนั่งติดติดกัน
แต่เมื่อส่งผู้โดยสารที่กรุงเทพเสร็จปุ๊บ
จะเหลือคนบนรถเพียงเก้าคน
แล้วก็เดินทางไปต่อที่จังหวัด สุราษฎร์ธานีเขาว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้
ขนส่งจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นต้นทางเนี่ยมีการส่งข้อมูลให้กับ ขนส่งจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วแล้วก็อยากฝากไปยังผู้ประกอบการว่าในการดำเนินกิจการเดินรถต่าง
ยังต้องเน้นเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าเป็นอันดับแรกนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญกฎหมายต้องเคร่งครัดคุณอย่าไปเก็บราคาเกิน
ไม่ได้อะเอาเปรียบอะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณให้นั่งติดกันแล้ว
ทุกคนไปติดโควิดสิบเก้ามาไม่คุ้มกันหรอก นะครับ